คุณผู้ชมครับไปต่อที่จังหวัดกรสินนะฮะมีเมื่อคืนนี้จู่มีผู้ชายสองคน
เอามีดเข้าไปไปในหอพักแห่งหนึ่งแล้วไปเคาะเคาะเคาะ
แฟนผมอยู่ไหนแฟนผมอยู่ไหนคนในหอพักก็แตกตื่นทั้งหอพักแล้วครับ
ไม่รู้ว่าชายสองคนนี้เขามาทำอะไรคุณผู้ชมแล้วภาพวงจรปิดมันก็จับเอาไว้ได้
เนี่ยฮะเดินเข้าไปดุ่มขึ้นไปชั้นนั้นชั้นนี้นะฮะ
อันนี้คือหอพักแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองกรสินครับนะฮะ
เห็นภาพผู้ชายสองคนนี้นะก็มีทั้งในมือเนี่ยมีทั้งมือถือ
แล้วก็มีมีดดาบสักประมาณสองฟุตได้เดินขึ้นไปบนหอพักไล่เคาะประตูตามห้อง
แล้วก็ตะโกนหาแฟนนะฮะสร้างความตื่นตกใจให้กับคนที่ไปอยู่ในหอพักเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงของวันที่แปดนะฮะตั้งแต่ตอนตีสี่วันที่แปดสิงหาคม
ทีมข่าวก็เลยไปที่หอพักนี้ไปพูดคุยกันกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในหอพักนี้นะฮะแล้วก็ถูกเคาะประตูห้องด้วย
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังนอนอยู่นะนอนพักอยู่ในห้องตามปกติ
ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาผ่านห้องหลายรอบครับจากนั้นก็มีคนไปเคาะประตูห้อง
ตะโกนถามเธอก็ถามว่ามีอะไรมาเคาะทำไมผู้ชายคนนั้นก็บอกว่ามาตามหาแฟน
อยู่ในห้องหรือเปล่านะเธอก็ตะโกนตอบกลับไปว่าไม่มี
ที่นี่ไม่มีแฟนของคุณหรอกนะฮะก่อนที่ชายคนนั้นจะเงียบไป

เขาพูดประมาณว่าแต่พูดเสียงแข็งนิดนึงหน่อยนะคะ
เอ่อมาตามมาตามหาแฟนมาตามหาแฟนแฟนอยู่ในนั้น
หนูก็เลยว่าไม่มีที่นี่ไม่มีไม่มีแฟนของคุณหรอกอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็เลยเงียบไปแล้วก็เหมือนคุยกันข้างนอกแล้วก็เดินไป
มันก็กลัวนะคะแต่ก็เราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
ตอนแรกเธอก็บอกว่าตอนแรกจะไม่ดำเนินคดีอะไร
แต่ว่าพอไปขอหอพักดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าโอ้โหชายสองคนนี้มีอาวุธด้วย

ก็เลยไม่สบายใจเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิต
ถ้าเขากลับมาอีกจะไม่สงบกับคนที่อยู่ที่หอนี้

อยู่ดีก็เดินเข้าไปเนอะนะฮะ